ก็ ยี่สิบสาม กรกฎาคมพิธีเปิดการแข่งขัน
อย่างเป็นทางการจะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ

หลายส่วนครับก็ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
คอนโดเนี่ยไปดูสนามแข่งขันจริงเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยสองนักกีฬาความหวังของเรา
นั่นก็คือน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
แล้วก็น้องจูเนียรามนรงเสวกวิหารี
ได้สัมผัสสนามที่จะใช้ในการแข่งขัน

ด้วยของประสบการณ์ที่ผ่านเวทีต่างมามากมาย

มีการคาดการณ์สำหรับตัวเต็งในรายการนี้

ซิมเจยังจากเกาหลีใต้น่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่คว้าเหรียญทอง
ส่วนน้องเทนนิสเนี่ยจะได้เพียงแค่เหรียญเงินนะครับ
เจ้าภาพได้สลับให้แต่ละชาติเข้ามาทดสอบตามคิว
โค้ชเชย์บอกว่าสนามทันสมัยแล้วก็ใหญ่พอสมควร

วันแข่งขันเนี่ยไม่มีผู้ชมครับสนามใหญ่ขนาดนี้เสียงเชียร์

คราวนี้จะกดดันให้กับนักกีฬาทุกชาติพอสมควร
แต่พอไม่มีมันก็เป็นเรื่องที่นักกีฬาได้สู้กับตัวเองครับ
ก็ยกให้ซิมเจยังครับจากเกาหลีใต้
ส่วนพาณิพักษ์ถูกจัดให้ได้เหรียญเงิน
ซึ่งทางโค้ชแม็กซ์ ชัชวานขาวละออนหนึ่งในทีมผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทย
ก็มองว่ารุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมยังสู้เทนนิสไม่ได้นะครับ
พบกันมาสองครั้งเนี่ยแพ้ทั้งสองครั้งในเวิลด์กลางปีปี

ส่วนเรื่องราวนอกสนามเทนนิสพาณิภัคมีการโพสต์รูปโค้ชเชทำอาหารเกาหลีเมนูข้าวผัดกิมจิ
ให้นักกีฬารับประทานพร้อมแคปชั่นอยากกินอาหารเกาหลีโค้ชเชย์จัดให้
ทำอาหารกินกันเองที่ห้องวินาทีนี้ปลอดภัยไว้ก่อน
น้องเทนนิสนะครับกับทางรามนรงค์ก็จะลงแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ได้ลุ้นกันเลยครับ
ส่วนบิ๊กต้อมธนาชัยประสิทธิ์นักกีฬาหัวหน้านักกีฬาทีมชาติไทยนะครับเดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจจุฑาทิพย์มณีพันธ์
นักกีฬาจักรยานประเภทถนนที่ไม่ได้พักอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาก็อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรจุฑาทิพย์จะลงแข่งนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมเริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าตามเวลาบ้านเรา

แชมป์โอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หากที่แชมป์ในครั้งล่าสุดสมัยที่แล้วนะครับปี สองพันสิบหก ก็คือเจ้าภาพบราซิลที่ชนะจุดโทษเยอรมนีไป ห้าต่อสี่ หลังจากเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ